ครับเจ้าของที่เขาเลี้ยงพิทบูเอาไว้เนี่ยล่าสุดถูกกัดคือเมื่อวานเนี่ยถูกกัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะล่าสุดเมื่อเช้าถูกกัดอีกครั้งคราวนี้ถูกขย่ำ แล้วอาการสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ เจ้าของที่เลี้ยงดูมันมาเนี่ยสองปีกว่าๆที่ดูแลประคบประงมเนี่ย แล้วก่อนหน้านี้พิทบูตัวนี้เนี่ยเคยกัดชาวบ้านมาแล้วถอืมเจ้าของใช่เปล่าคะ? อืมึงขนาด
ได้ยินไหมฮะ
ฟังเสียงเห่าดูฮะ ได้ยินไหมฮะ เสียงเห่าแบบนี้ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ละแวกแถวนั้นเนี่ย อืม
สยองเลยอะเพราะเคยมีคนถูกกัดถึงขนาดที่ว่าอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม
มิ้น เย็บเป็นร้อยกว่าเข็ม และล่าสุดฮะ ค่ะ โอ้โห
พิษบูตัวนี้ที่เห่าอยู่เนี่ย มันกัดเจ้าของอาการสาหัส
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา พิทบูตัวนี้อายุประมาณ สอง ปีครึ่งครับ
ต้องขังไว้ในกรงแล้วเพราะว่าทำเอาหลายคนหวาดภาวะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พิษบูตัวนี้มีชื่อ ว่าวิชาญ ชื่ออะไร วิชาญเหรอ
วิชาเนี่ยเป็นชื่อของพิษบูตัวเมื่อกี้นี้นะครับ

วิชาญตอนที่เราไปเจอตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ไว้นะครับ

เหมือนมันเศร้าอะหลังจากที่มันรู้ว่าเฮ้ยกัดเจ้าของถึงขนาดที่ว่าเจ้าของเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล อื

เนี่ยฮะซึ่งมันเหมือนคนละตัวกับตอนที่ก่อนหน้านี้มันมันเขี้ยวแล้วมันก็กัดแล้วมันก็ขย่ำ
วิชาเนี่ยฮะกัดเจ้าของชื่อว่าคุณอัชราอายุหกสิบเจ็ดเข้าที่คอครับแล้วเลือดอาบเลย
ลูกสาวของคุณอัชรามาเจอก็เลยพาส่งโรงพยาบาลพาไปส่งที่โรงพยาบาลอ่างทอง
กัดเข้าที่ลำคอโดนเส้นเลือดใหญ่ขาดแล้วหน้าอกเนี่ยคือแผลฉีกเวอะเลย
ที่ท้องเองก็แผลเวอะเหมือนกันครับ
ส่งโรงพยาบาลอ่างทองด้วยอาการสาหัสสุดท้ายเสียชีวิต

ตรงการองค์พักธรรมศาสตร์มหาราชในพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ไปพร้อมกับทีมข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เขาเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ใช่แค่พิษบูชื่อวิชาญตัวเดียวนะครับ
ยังมีอีกสองตัวครับชื่อว่าเจ้ากวางแล้วก็เจ้าสวย
เจ้ากวางเนี่ยเป็นพันธุ์ไทย ซ้ายสุดของจอ
ตรงกลางคือพิษบูที่ชื่อว่าวิชาญ ที่มันกัดเจ้าของจนตาย อา ค่ะ
แล้วสวยเนี่ยคือหมาพันธุ์พุดเดิ้ลตัวเล็กๆเล็กกว่าเพื่อนอา
ด้านขวาเนี่ยนะฮะ เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยพิษบู มันกัดทั้งแขนกัดทั้งที่ท้อง
ของเจ้าของแผลเวอะมาแล้ว แล้วพอตอนเช้าเนี่ยมันกัดเข้าอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้ ทำเอาเจ้าของร้องโอดโอย ถามว่าเอาแล้วทำไมชาวบ้านไม่ไปช่วยล่ะครับถูกไอ้ ตัวเนี้ยครับ
ก็เห็นว่าเจ้าของเขาถูกหมากัดแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านบอกตรงไม่กล้าครับกลัว กลัวว่าจะถูกกัด
เพราะว่าไอ้พิษบูที่ชื่อวิชาญเนี่ยมันดุมาก
ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าวิชาเนี่ยเคยหลุดออกมากัดชาวบ้าน
จนเจ็บสาหัสมาแล้ว เจ้าของก็ชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
ชาวบ้านบอกว่าพี่พี่ย้ายไปเลี้ยงที่อื่นได้ไหมล่ะ
แต่เจ้าของเขารักของเขาครับซึ่งเรา ก็เข้าใจนะ รักและหวงเขาเลยไม่ยอม ค่ะ
แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจากนี้ไปจะดูแลให้ดีที่สุด
เดี๋ยวจะทำกรงอะไรต่างให้มิดชิดเลยจะไม่ให้มันออกมา
แต่มันก็ยังหลุดออกมาอยู่ดีครับ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ย ค่ะ
คนที่ต้องรับเคราะห์ก็คือเจ้าของ
คือวันนี้เราส่งทีมข่าวลงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้สองชั้น
กำแพงหน้าบ้านเป็นสังกษีค่ะประตูหน้าบ้านปิดนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านก็คือสามีของคุณอัชราที่ถูกกัดจนเสียชีวิตน่ะ
อยู่หน้าบ้านนะคุณ เจ้าของบ้านยังไม่กล้าเข้าบ้านเลยเนี่ยค่ะ อืม

คืออย่างที่บอกว่าในบ้านหลังนี้มีหมาสามตัว
มีเจ้ากวางพันธ์ไทย มีเจ้าสวยพุดเดิ้ลแล้วก็มีวิชาญพิษบู

คือสามีของคุณอัชราเล่าให้ฟังบอกว่า
วิชาญมาเลี้ยงประมาณสักสองปีครึ่งได้แล้ว
ก็จะเลี้ยงจะเลี้ยงรวมกับเจ้าสวยแล้วก็เจ้ากวางนี่แหละอยู่ในบ้าน
เอาจริงนะวิชาญไม่ใช่หมาดุร้าย

วิชาไม่เคยกัดเจ้าของหรือคนในบ้านมาก่อนเลย

แค่เรียกวิชาญก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้านแล้ว
แต่ก็ยอมรับว่าก็เคยมีเหมือนกันที่หลุดออกไปแล้วไปกัดชาวบ้าน

แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็รับผิดชอบทุกอย่าง

ทีนี้ชนวนเหตุเป็นแบบนี้คุณ

เมื่อวานแมวหลุดเข้ามาในบ้าน

วิชาญเห็นแมวปุ๊บวิชาญกระโจนเข้าใส่เลย
แต่ว่าคุณอัชราเจ้าของบ้านนะคะที่เสียชีวิตนะ
เห็นก็เลยรีบกระโจนเข้าไปอุ้มแมวขึ้นมา
เพราะว่ากลัวแมวมันโดนเจ้าวิชาญฟัดตาย
วิชาญเห็นแบบนั้นก็กระโจนใส่คุณอัชรา

ตัวเขาเนี่ยสามีเนี่ยพี่ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาไม้ตีวิชา
แล้วก็จับวิชาญขังกรงไว้แบบนี้

ถูกต้องแล้วก็ถูกขังกรงตั้งแต่เมื่อวาน ครับ
จนกระทั่งเช้าวันนี้เขาบอกเขาก็ออกไปนอกบ้าน
ส่วนภรรยาเขาก็อยู่บ้านกับวิชาณตามปกติ
ปรากฏว่าพอลูกสาวกลับมาที่บ้านสภาพที่ลูกสาวเห็นคือวิชาญกำลังขย่ำแม่จมกองเลือดนอนแน่นิ่ง
ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็จับวิชาญขังกรงอีกรอบนึงค่ะ
คือเขาบอกว่าเอาจริงนะไม่คิดเลยจริงว่าวิชาญจะกัดภรรยาจนสาหัสแล้วเสียชีวิตขนาดนี้
เพราะเลี้ยงมาสองปีครึ่งวิชาญไม่เคยดุร้ายเลยแต่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเมื่อวานเนี่ยคงจะหงุดหงิดที่จะกัดแมวแล้วไม่ได้กัดแล้วโดนห้าม
สองนอกจากโดนห้ามยังโดนตีอีก แล้ว สามโดนจับขังกรงอีก วิชาญเลยอาจจะเครียดตอนนี้เอาจริงๆเขาบอกผมเองก็ไม่กล้าเข้าบ้านน่ะน้อยใจหรือ เปล่า อืม
นอกจากไม่กล้าเข้าบ้านผมไม่กล้าเลี้ยงวิชาแล้วเพราะกลัวว่าจะกัดใครในบ้านตายอีกค่ะ
ก็ผมอยากจะให้เขามาเอาไปนะ เอาไว้อย่างนี้ผมก็กลัวเหมือนกัน ให้ให้ เจ้าหน้าที่เขาเอามาเอาไป
ก่อนหน้านี้ที่มันเคยกัดชาวบ้านเนี่ยมันหลุดออกมากัดชาวบ้านตอนนั้นเราคิดว่ามันจะกลับมากัดคนในบ้านแบบถึงแบบนี้
ไม่นึกครับไม่นึกครับ เพราะเราสนิทกันมาก หมา ไม่ไม่นึกว่าเขาจะทำแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะเป็นภาพที่คุณอัชราที่เสียชีวิตอะนะ กำลังตีเจ้าวิชาญอยู่ในป่าคือวิชาญคงอาจจะเกเรหรืออาจ จะทำอะไรสักอย่างอะแต่เนี่ยมันก็เลยแบบโดนตี ก็เลยไม่แน่ใจว่า มันโดนตีบ่อยหรือเปล่าคือปกติหมาเนี่ยครับ ครับอ๋อ ครับถ้าโดนตีโดนขังกรงแล้วยิ่งเป็นหมาที่แรงเยอะๆอย่างพวกพิษบูพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเครียดง่ายแล้วมันจะ หงุดหงิดง่ายครับ

วิชาณกัดเนี่ยอาการปางตายรอดตายมาได้นี่ก็ถือว่าปฏิหารเลยค่ะคือคุณป้าคนนี้ยกมือไหว้เลยครับคุยกับพี่ติเล่าให้ฟังก่อนที่คุณป้าจะเปิดแผลให้ดูให้ดูแผลก่อนเลยอืมบริเวณกะโหลกศีรษะด้านหลังเนี่ยฮะพอเปิดผมขึ้นไปปั๊บนี่คือแผลเป็นผมไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมมีที่ผมไม่ขึ้น
อกจากที่บริเวณส่วนท้ายทอยแล้วต้นขาข้างขวาครับ ถลกผ้าถุงให้ดูฮะขออภัยนะเพื่อให้เห็นแผล ด้านข้างพอจะเห็นไหมครับนี่ ภาพใกล้ๆแผลเป็นนะ เย็บไปร้อยกว่าเข็ม ค่ะ อืม อุ้ยแผลใหญ่มาก ค่ะ คุณคือเวอะนะถ้าแผลเป็นเป็นแบบนี้แปลว่าตอนเกิดเหตุคือต้องเวอะเลยนะเนี่ย ก็ผลงานของเจ้าวิชาญพิษบูตัวเมื่อกี้นี้ที่ขังในกรงนั่นแหละครับ ป้าบุภาครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี อืม
เคยเจ็บสาหัสเพราะสามเดือนก่อนปั่นจักรยานจะผ่านหน้าบ้านของผู้ตายที่เลี้ยงวิชาเลี้ยงพิษบูเอาไว้แล้วปรากฏว่าเป็นจังหวะที่ เจ้าของเนี่ยเปิดประตูบ้านแล้วไอ้เจ้าพิษบูตัวดุนั้นเนี่ยมันวิ่งออกมาพอมันวิ่งออกมาเสร็จปั๊บเห็นคุณป้าปั่นจักรยานพอดีครับ มันชนจักรยานจนล้มใค่ะน ความแรงของมันนะ ชนจักรยานล้มเสร็จปั๊บเนี่ย มันงับเข้าที่หัวเลยครับ โอ้โฮ
และคุณป้าเล่าต่อไม่จบแค่นั้นมันลากไปลากไปกับพื้น แล้วคุณป้าสลบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง ไปรู้ตัวอีกทีคือนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล จักรยานของคุณป้า ขอดูจักรยานอีกสักครั้งครับอืมค่ะ
คันนี้ แล้วเชื่อไหมฮะมิ้นคุณผู้ชมทุกวันนี้จักรยานเนี่ยยังปั่นได้แต่คุณป้าไม่ปั่นแล้วนะ กลัว ไปเลยไม่กล้าผ่านหน้าบ้านที่เลี้ยงไอ้เจ้าวิชาญพิษบูที่มันดุที่มันเห่าดุดุเมื่อกี้เลยนะครับ ครั้งนั้นเจ็บสาหัสกะโหลกเอยขาเอยเย็บไปร้อยกว่าเข็มชีวิตเปลี่ยนไปเลยครับจากคนที่เดินเอ๋อ คือกลัวไปเลย ฝังใจหินได้ปก

ไม่กล้าปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านเพราะหมาดุด้วยสองคือกำแพงรั้วบ้านเนี่ยมันเป็นสังกะสีไม่ได้แข็งแรงมาก วันดีคืนดีก็ขนาดที่ว่าชนจักรยานของคุณป้าเขาล้มอะและถ้าเกิดว่ามันตั้งใจจะออกจริงๆอะมันชนกำแพงมันชนรั้วสังกะสีเนี่ยมันจะออกมาไม่ได้เลยหรือลองฟังครับอืม
อยู่ตอนแรกอะ ในบ้าน ในบ้านหรือนอกบ้านนะ แล้วประตูปิดไหม ก็เขาแย้มประตู วิ่ง เขาแย้มประตูไว้อย่างนี้ เราปั่นมาปุ๊บถึงผ่านหน้าบ้านไปแล้ว ผ่านหน้าบ้าน แต่มันก็โดดฟ้า รถล้ม ยังก็ลากไปนู่น ยังไงต่อจ้ะแม่จ๋า มันกระโดด รถล้ม พอมันนั่นก็ล้มก็สลบไป สลบไปตอนเนี้ยเวลาเห็นหมาเนี่ยเป็นยังไงนะ กลัว

ยังกลัวอยู่เลยฮะ ข้างๆนั่นคุณลุงครับแฟนของ คุณป้าก็ก็เป็นห่วงนะฮะ คือตอนที่สามเดือนที่แล้วที่คือเมียต้องนอนโรงพยาบาล ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ใจคอไม่ดีครับ วันนี้พิติสังเกตดูแล้วยังไม่มีหน่วยงานมาเอาเจ้าวิชาญพิษบูพันดุนั้นออกไปนะครับ ก็ยังต้องขังไว้ในกรงก่อน อืม
ค่ะ แต่เห็นว่าวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยครับ วันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนจะมีหน่วยงานมาเอาพิทบูตัวนี้ออกไปจากพื้นที่
ชาวบ้านก็น่าจะเบาใจขึ้น ส่วนร่างของผู้ตายคือคุณอัชราเจ้าของที่เลี้ยงดูพิษบูตัวนี้มาเนี่ย
ญาติจะรับร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดรุ้งอยู่ในพื้นที่อยุธยาในวันพรุ่งนี้
ค่ะ คือจริงๆก่อนที่จะเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนพันธุ์ไหนก็ตาม เนี่ยครับ
คือต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงแล้วก็ลักษณะนิสัยใจคอจริงๆอะนะ
ว่าหมาแบบนี้ควรเลี้ยงขังเลี้ยงปล่อยอะไรยังไงแบบไหน
ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริง